โอ่งราชบุรีมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบที่นำมาใช้ปั้นโอ่ง
คือดินเหนียวในพื้นที่ราชบุรีเผาแล้วได้เนื้อสีสวยและมีเนื้อแกร่ง
ในด้านรูปทรงของโอ่งก็มีลักษณะที่โดดเด่นทำให้ใครเห็นก็จดจำได้
ด้วยมีลักษณะขอบปากหนา ปากกว้าง ส่วนกลางของโอ่งจะมีลักษณะป่องออก
และส่วนก้นก็เว้านูน ผิวด้านนอกจะมีลวดลายที่นิยมคือลายมังกร
เคลือบด้วยขี้เท่าให้ผิวมัน และเรียกว่าเป็นโอ่งเคลือบขี้เท่าลายมังกร
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัด